มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงค่ะนำความเชี่ยวชาญ
ในการปลูกป่าปลูกคนกว่า สี่สิบ ปี
มาปรับใช้ในป่าชุมชนนะคะ
เพื่อเป็นการร่วมมือกับหลายภาคส่วนค่ะ
ในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในป่า

บนวิถีชีวิตชุมชนร่วมกับป่าแบบดั้งเดิมนะคะ
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงค่ะเป็นที่ปรึกษาในการดูแลป่าชุมชน
เพื่อเป็นการตรวจวัดประเมินคาร์บอนเครดิตในอนาคต
ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนนะคะ
ให้กับคนในชุมชนและยังมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน
ซึ่งป่าชุมชนในตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นั้น
มีการเข้าร่วมโครงการทั้งหมด แปด หมู่บ้านด้วยกัน
นอกจากนี้นะคะยังได้รับความร่วมมือจากกรมป่าไม้
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
องค์การบริหารส่วนการจัดการก๊าซเรือนกระจก
สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
เพื่อให้การดำเนินงานโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอะค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบทบาทของชุมชนนั้น
มีการส่งเสริมให้สมาชิกครัวเรือนดูแล
ในเรื่องของการดูแลป่าชุมชนทั้งการทำแนวกันไฟ
ป้องกันการบุกรุกป่ารวมไปถึงการห้ามตัดไม้ทำลายป่า
ขณะที่นายมนูลนะคะที่ปรึกษาเครือข่ายชุมชน
เป็นแหล่งน้ำสำคัญของคนในชุมชนนะคะ

ป้องกันการข้ามไปตัดป่าไม้ด้วย
ถือว่าเป็นการปกป้องผืนป่าไปในตัวเพื่อไม่ให้คนข้ามไปตัดไม้ทำลายป่า
จนถึงปัจจุบันนี่คือสภาพของอ่างเก็บน้ำห้วยก้าค่ะ